ยกตู้เย็นบ้างทีวีบ้างจากบ้านเราไป
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา
ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา